ขอโทษทีช้าช้าไปหน่อยธนาคารกว่าเขาจะออกมา มีมีข้าวผมกินไหมถือว่า ไม่ต้องเข้าไปใกล้พวกเราไม่ต้องเข้าไปหรอก เสร็จอะไร เปิดกว้างได้ไหมคะ ถอยหลัง มันต้องมันต้องฉีกตรงไหนวะฉีกตรงนี้ใช่ไหม
ไม่เคยฉีกเลยทำไงเนี่ย ฉีกกันหน่อยดิ

คุณธนัทบอกพร้อมจ่ายเงินสด
วันที่ท้าผม

ผมไม่ใช่เพื่อนเล่น
นะ ผมไปแล้วผมโมฆะทั้งหมด

เด็กเล่น แต่สิบล้าน แต่มันก็เป็นเงิน เหมือนกันไหมคะ เอาคุณคุณธีระคะหมายถึงว่าเป็นเช็คมันใช้ได้เหรอเช็คอย่างนี้ไม่ใช้ใช้ซื้อข้าวได้เหรอ แต่พี่

มูลค่าเท่าไหร่รู้ป่ะ

ไปแลกกับเงินล้านหนึ่งไม่ใช่เหรอไม่ใช่เพื่อนเล่น ไปไปศาลมันเล่นนู่น แล้วก็ขอร้องนะเรื่องปิดสถาบัน นะมหากษัตริย์ตาอีกข้างหนึ่งเนี่ยให้เห็น ใจเย็นพี่ใจเย็นเดี๋ยวเงินยับ
ว่า สถาบันพระกษัตริย์เนี่ย ทำคุณ ประโยชน์ให้กับ ประเทศยังไง โอ เคผมไปคุย คุยคุยเสียงเบาๆก็ได้นะพี่ คุยคุย
แล้วผมผมไม่มีอะไรจะ เล่นกับเด็กคนนี้ โอเคขอโทษครับที่ทำให้เสียเวลา แต่ก็ ไม่ตรวจเช็คหน่อยนะคะว่า เซ็นอนุมัติถูกต้อง
พี่ไม่เอาเงินพี่ไม่เอาเงินกลับไปด้วยเหรอ เดี๋ยวครับนี้เดี๋ยว
อ๋อเป็นรูปเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทีมงานที่โอเค ก็ไม่ไม่ใน โอเค
ไหนๆนัดนัดสื่อมวลชนมาแล้วก็ บังเอิญมีประเด็น

ก็ ผมคิดว่าผมด้วยความเข้าใจทั้งหมดคือเราไม่มีกฎหมายในการห้ามแต่งตัวใส่สูท ใส่ใส่สูทสะพายกล้องออกไปข้างนอก
นะครับเพราะฉะนั้น การตั้งคำถามว่าแต่งตัวแบบนั้นออกมาเหมือนใคร
ผมคิดว่าเป็นเป็นเรื่องที่ไม่ควรแล้วก็ ไม่ไม่ไม่ไม่ไม่ควรมาตั้งคำถามเองนะครับ
เพราะว่าก็เป็นเรื่องก็อาจจะเป็นเรื่องแปลกๆนะครับ
ส่วนเช็คนี่ก็เป็นเช็คเงินสดที่ออกจากธนาคารจริง
ก็ยืนยันว่ามันเอาว่าเอาไปเอาไปเบิกเงินได้จริงๆนะครับแต่
ก็ถ้ายังให้พิสูจน์อยู่ก็ยังพิสูจน์ได้นะครับ
ถ้าไม่ก็ผมก็บังเอิญงานยุ่งพอๆกัน
ก็ ยังไงต้องขอโทษพี่ศิระจริงๆ

ไม่ทราบว่าแกจะอารมณ์อารมณ์ฉุนเฉียวขนาดนี้

เมื่อเช้านี้แกไม่ได้รับสายนะครับ
แล้วก็ต้องขอโทษที่ทำให้เสียเวลาด้วยบังเอิญไม่ไม่

แล้วก็เมื่อเช้านี้มีภารกิจกับคุณแม่ของคุณ

ที่ ไป ไป มอบ อุปกรณ์อุปกรณ์ทางการแพทย์
รวมถึง กระชายขาวฟ้าทะลายโจรแล้วก็
ทุกอย่างที่พอจะช่วยมอบให้เพื่อนของเรานะครับ
ที่ที่ที่ติดโควิดอยู่ในเรือนจำนะครับ ก็เอ่อก็เลยก็เลยทำให้ล่า
วันที่วันที่สองที่แยกอโศกประมาณ สามโมงเย็นสามสามถึงสี่โมงเย็น
ที่ผมกับคุณณัฐวุฒิใสยเกื้อก็จะมีกิจกรรมนะครับ
ที่แยกอโศกก็ขอเชิญทุกคนด้วยนะครับ ก็ เยอะฮะ ตกใจ นิดนึง ว่าปกติคุยโทรศัพท์กันแกตก ตกใจไหมเมื่อ กี้ ตกใจไหมเมื่อกี้ที่คุณ ธีระ เขาไปรับ
แกก็แกก็เป็นผู้ใหญ่ใจดี แต่ก็ไม่เป็นไรแต่แต่แต่เข้าเข้าใจว่าคืออ่า
เคยเคยสัมภาษณ์กันในรายการว่าเดี๋ยวผมขออนุญาตวางเป็นเช็คกันนะครับ
ที่เห็นว่าไม่ได้ว่าอะไรก็แต่แต่ถามว่าเงินจะเป็นเงินสดจำนวนสิบล้านบาทเลย
คงที่จะไปถอนออกมาจากธนาคารคงไม่ใช่เรื่องที่จะทำได้ภายใน สามสี่ วันนะครับ
แล้วก็อย่างอย่างอย่างที่ผมบอกบังเอิญผมไม่ได้ผมไม่ได้ถือเงินบาทเยอะ
ผมถือเป็นคริปโตเคอเรนซีซะส่วนใหญ่ เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นถ้าเกิดถ้าเกิดว่าบอกว่าเป็น สิบ บิตคอยน์
อาจจะโอนให้ได้อาจจะเอามาอาจจะเอา thumb drive มาวางไว้ให้ได้เลย
แต่ถ้าเกิดเป็นเงินบาทนี้คงต้องใช้เวลาในการ โยกย้ายทรัพย์สินนิดนึง
ไม่ว่าจะเป็นกองทุนเป็นหุ้นอะไรที่ต้องขายแล้วก็จะจะจะลำบาก
แต่ก็ต้องขอโทษที่ที่ทำให้เสียอารมณ์นะครับ
แล้วก็ มี ขออนุญาตใช้พื้นที่นะครับพี่บ้านสวยมากเลย
เพิ่งเคยมา อ่ามีมีมีใครมีคำถามอะไรอีกไหม
ครับ มองว่าเหมือนเมื่อสักเมื่อสักครู่เหมือนพี่ศิระทำเกินไปหรือเปล่า ก็บ้านแกสิทธิ์ของแก อารมณ์ของแกไม่ไม่ไม่เกี่ยวกับผม แสดงว่าเดินเดิมพันนี้จะเป็นการยกเลิกไหม คะ ไม่ ไม่ใช่การเดิมพันก็อย่างที่อย่างที่บอกก็เอ่อคือไม่ได้เรียกว่า
เป็นการเดิมพันแต่ถามว่า ไม่แน่ใจเหมือนกันแกเดินไปแล้วผมเลย ผมเลยไม่รู้ว่าว่าว่า
ว่ายังไงต่อแต่ก็ อย่างอย่างไรก็ดีครับก็คือผมว่า อย่างที่บอกครับ
ถ้ายังต้องการให้ให้พิสูจน์โดย โรงพยาบาลรัฐหรือแพทย์คนไหนนะครับ
ให้ให้ชัดเจนกว่าที่ที่ชัดเจนอยู่

โรงพยาบาลโรงพยาบาลพญาไทหนึ่งและสอง
ก็มีความเป็นมืออาชีพที่สุด
แล้วก็ใบรับรองแพทย์หรือว่า

เป็นคำศัพท์ที่ใช้ได้ทั่วโลกเป็น
อันนี้คือจากที่ถามคุณหมอมานะครับ

จริงๆแล้วที่เขียนที่เขียนสั้นหน่อย
เพราะว่า คำอธิบายยาวเนี่ย

เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะมาทีหลังในขั้นตอน

กับยื่นต่อกรรมาธิการปปชที่ท่านเสรีพิสุทธิ์เป็นประธานนะครับ

อะไรอีก ในส่วนของเช็คอะค่ะทางก่อนหน้านี้คุณศิระบอกว่าถ้าเอาเป็นเช็คมาก็กลัวจะเช็คเช็คจะเด้ง เรามองว่ายังไงบ้าง คุณ ก็ก็ถ้า

ไม่ยอมเลิกเรียกผมว่าไฮโซ
และคิดว่าสิบล้านเป็นเงินจำนวนที่ผมไม่มี
ก็แปลกหน่อยนะครับ รถ
ที่นั่งมานี้ก็ราคาเกินนะฮะ คือเราก็ยืนยันว่า สิบ ล้านเนี่ยมันก็ไม่ใช่เงินที่แบบว่ามันจะต้องแบบเด้งหรือว่า

วงแต่ว่าเป็นเงินที่ไม่ใช่ว่าไม่มี อืมแล้วจะได้ไปทำบุญไหม ไม่ว่าเงินล้านกับเงินสิบล้านเนี่ย ไม่รู้ ไม่รู้ ขึ้นอยู่กับพี่ เขา แต่แต่เหตุผลของ เราที่ ที่เหมือนกับวางเงินประกันถึงสิบล้านบาทเพื่อแลกกับสิ่งนี้ค่ะ เราก็ ต้องมีเหตุผลยังไงคะ เราก็ มั่นใจ ใน ครับอ๋อเปล่า ก็ก็ผม ผมก็

ว่าอาการบาดเจ็บเป็นเรื่องจริง

นะครับ อ่าเพราะฉะนั้นก็

ก็ก็ก็พูดให้ฟังเฉยๆ

ผมโกหกผมให้สิบล้านเลยเพราะว่าผมไม่ได้โกหก
นะครับเพราะฉะนั้นนั้นก็เป็นเรื่องจริงคง
มันมันลำบากมากนะที่จะต้องเอ่อหลับตาข้างเดียวทำ

เพราะฉะนั้นก็ก็ยืนยันว่าไม่ได้โกหกนะครับ ส่วนส่วนเช็คนี้ก็เป็นเช็คเงินสด
จริงๆนะครับ เมื่อสักครู่คุณศิระได้มีการเหมือนบอกว่าประสบการณ์ตัวเองก็เคยตาบอดมาก่อนนะคะ แล้วก็รู้ว่า อาการของคนตาบอดอะอาจจะไม่ได้ฟื้นเร็วขนาดนี้ อ๋อเหรอครับไม่ ทราบเลย เอ่อ อันนี้
อันนี้แนะนำให้ไป ถ้าถ้าถ้าถ้าคุณหมอณัฐมนต์แกสะดวกตอบก็แนะนำให้ถามแก
หรือว่า ต้องถามคุณหมอที่ดูแลไข้ดีกว่า
ถือว่าถือว่าเรียกได้ว่าค่อนข้างแข็งแรงที่ที่สามารถ เหมือนว่ากลับมาใช้ชีวิตได้ปกติได้เร็ว
อาจจะส่วนใหญ่ๆจะเป็นเพราะกำลังใจจากมวลชน
แล้วก็เพื่อนๆพ่อแม่พี่น้องที่ ออกมาเรียกร้องต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยนะครับ
แต่ก็สามารถเขียนใหม่ได้ทุกเมื่อนะครับ เพราะว่าเพราะว่ามันเป็นมันเป็นแค่เหมือน ตัวตัวเอกสารที่เอาไว้เบิกเงินในธนาคารนะครับ
คือถ้าถ้าไม่ใช้ก็ฉีกไว้ก่อนแต่ว่าถ้าเกิดว่าจะให้ผมเซ็นให้ใหม่ใบอีกอีกอีกกี่ใบก็ก็ก็ก็ได้เพราะเพราะว่าหรือหรือว่า
กันนะครับ อันนี้ต้องรอ clearing นานนะครับใบปีใบเนี่ยครับ ก็ใครปกปกติเวลาสำเวลาจะถ้าเกิดว่าจะเอาใหม่ก็เดี๋ยว

ตัวตัวเอกสารที่เอาไว้เบิกเงินในธนาคารนะครับ
ให้ใหม่ใบอีกอีกอีกกี่ใบก็ก็ก็ก็ได้เพราะเพราะว่าเอ่อหรือหรือ
ต้องรอ clearing นานไหมครับใบ
ปกติเวลาสำเวลาเวลาสำนักข่าวจ่ายเงินเดือนคุณคุณเบิกได้เลยทันทีไหมอะฮะ

ผมมาตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงก็คงมีก็คงมีอารมณ์เสีย
ถ้าผมต้องรอใครนานขนาดนี้ผมก็คงหงุดหงิดเหมือนกันก็
แต่จริงก็ต้องขอขอบพระคุณพี่ศิระที่ก็ยังเสียสละเวลารอจนถึงเอ่อเที่ยง
แล้วก็ขอบพระคุณที่ให้ให้ใช้พื้นที่ที่บ้านเอ่อพูดคุยกับสื่อมวลชนด้วยนะครับ

ครับ แล้วทางนี้ทีพี่